ร้องได้ให้ล้าน

หลวงปู่ทวดวัดช้างให้
โปรดได้ช่วยดนแฟนๆทุกคน
สงสาร เสรี

ก็ได้รับเสียงปรบมืออย่างล้นหลามนะครับคุณผู้ชมทางบ้านก็คงจะชอบนะครับ
อิเป๊กนั่งฟังอยู่เกือบอยู่ไม่ไหวอ้ออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
ร้อนเลยร้อนลนเลยนะอยากคล้องพวงมาลัยเลยแหละ
ครับมั่นใจไหมครับดิริก นี่ มั่นใจครับ ชื่นใจไหมคุณยาย สุดๆค่ะ เพราะว่าเห็นคุณยายอันนี้นั่งยิ้มแล้วก็ร้องตามแบบมี
เพลงที่สามนะครับมูลค่าสี่หมื่นบาทนะครับ
ดีริกร้องจบไปเรียบร้อยแล้วและน้องดีริกร้อง
ได้หรือว่าร้องผิดครับ
มูลค่าสี่หมื่นบาท
ดีริกร้อง
ว่าเกิดอยู่เรื่องกันทุกทีเลย
แน่นอนครับท้องได้ถูกต้องหมดทุกคำครับ
ชื่นใจค่ะกว่าจะผ่านมาได้ค่ะ
เสียไปสองตัวช่วยแต่คุ้มค่าค่ะ
เพราะว่าร้องได้แบบนี้รับราคาสี่หมื่น
น

ก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าเป็นเพลงเก่งของตัวเอง

นะครับก็วันนี้มาทำหน้าที่ได้ดีเยี่ยมทีเดียวนะครับ
อีกแค่เพลงเดียวเท่านั้นเองก็จะถึงเป้าหมายกันแล้ว
ถามเดนิสเขานิดนึงเดนิส

เก่งแบบนี้เราต้องยกนิ้วไหนให้ครับผม
เออสองนิ้วเลยใช่ใช่ นี่ไงเราก็ต้องเก่งให้เหมือนพี่เขานะ ตอนนี้มีเงินสี่หมื่นแล้วครับอยากกินอะไรมากที่สุดครับผม ไก่ที่แม่ทอดให้กิน แม่ทอดไก่อร่อยเหรอ อุ้ยไม่เอามาฝากมั้งเลยกินหมดไปแล้วเหรอระหว่างทาง ไก่ที่แม่ทอดให้กินครับ อ๋อไก่ทอด นะอร่อยครับ ครับเพลงเมื่อสักครู่นะครับเสรีขอพรนะครับจากคุณเสรีรุ่งสว่างนั่นเอง นะ ค่ะ
ก็เห็นมีความสุขแบบนี้เดี๋ยวมันจะต้องมีอีกเรื่องหนึ่ง
ซึ่งเป็นเรื่องปัญหาใหญ่เหมือนกันในผู้แข่งขันหรือนักสู้ชีวิตที่เข้ามาสมัครในรายการของเรา
จากเรื่องหนี้สินแล้วที่สำคัญคือเรื่องสุขภาพ
คุณยายแม่คุณยาย คุณยายเป็นอะไรมั่งลูก
เป็นไตเสื่อมเข่าเสื่อมความดันแล้วก็ไขมันไขมันครับ
เวลาโรคคุณยายกำเริบนี่อาการเป็นยังไงบ้าง?
ไขมันกับความดันก็จะแบบว่าเป็นลมอย่างนี้ครับ

เป็นลมครับ แต่ถ้าเขาเสื่อมเดินมากๆหรือว่ายกอะไรหนัก หน้ามืด

แล้วอย่างนี้คุณยายมียาทานไหมครับ

อย่างเกานี่ก็ต้องแก้เรื่องอาหารการกินด้วย
อะไรทานได้อะไรทานไม่ได้มั้งคะคุณยาย
ก็ไม่ให้ทานเค็มไม่ให้กินพวกผงทุกอย่าง
ผงชูรสมาม่าปลากระป๋องอะไรพวกนี้

บางทีก็นานก็เอามั่งนะ

เวลารีดผ้ามากๆ หรือว่าซักผ้ามากๆเนี่ย
ก็จะเป็นลมหน้ามืดตามัว

ก็ปกติดีครับกิน เก่งครับ ค่ะ

เดือนหนึ่งรวมค่ากินด้วยจะต้องหาเงินให้ได้เดือนเท่าไหร่คะ
กว่าบาทอะค่ะหมื่นกว่าบาทถึงจะพอค่ะ
กว่านะครับน้องก็ไป ร้องเปิดหมวกได้เฉพาะเสาร์อาทิตย์

เฉลี่ยก็แบบครั้งหนึ่งก็ห้าร้อยอาทิตย์ละห้าร้อย
อาทิตย์ก็สองพันประมาณนี้ คุณแม่ก็ต้องหาให้ได้อีก ใช่ค่ะ

ก็หนักอยู่นะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกคนก็สะดวกสบายเอาไปใส่ตู้หยอดเหรียญเอา
อะงั้นเราเล่นเกมกันดีกว่านะคะจะได้เห็นหนทางสว่างแล้วก็จะได้มีเงินสะสมเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ก็อย่างที่บอกนะครับมาถึงเพลงเป้าหมายของน้องดีริกกันแล้วนะครับบอกเราว่าต้องการหกหมื่นบาท สี่เพลง
และนี่คือเพลงที่สี่แล้วนะครับตัวช่วยยังเหลืออยู่อีกหนึ่งตัวนะครับที่ยังไม่ได้ใช้
ในนั้นก็ยังมีข้ามเพลงนี้ไปเลยอยู่ยังมีร้องผิดได้หนึ่งคำได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับแล้วก็เปลี่ยนเพลง นะครับ
เอาละครับอินโทรเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาทมาเลยครับ
ริกครับ เพลงอะไรครับเนี่ย

ของพี่ก๊อต เราเองนี่ก็มีความคล้ายพี่ก๊อตเหมือนกันนะมีคนเคยบอกไหม

แล้วเพลงนี้ล่ะครับเป็นบางเพลงที่น้องเคยร้อง

ทีนี้เราจะฝ่าฟันเพลงนี้ได้ยังไง
เพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงเป้าหมายของเราแล้ว
ถ้าเราทำได้หกหมื่นที่เราตั้งใจไว้เราได้แน่นอน
ตัวช่วยที่เหลือนี่นะฮะอีกสี่ตัว

ถ้าเปิดมาปุ๊บข้ามเพลงนี้ไปเลยดีที่สุด
ร้องผิดได้หนึ่งคำกับได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับอันไหนมีประโยชน์กว่ากัน

ตัวช่วยยังเหลืออยู่อีกหนึ่งแผ่นป้ายยังไม่ได้ใช้นะครับ
เพราะฉะนั้นเพลงนี้สู้หรือหยุดครับ

ตัวช่วยเหลืออีกหนึ่งแผ่นป้ายนะครับ

เห็นแล้วนะฮะเห็นทางด้านล่างคุณแม่ส่งซิกแนวมา

เคยได้ยินเขาร้องไหมฮะเพลงนี้คุณแม่ถึงบอกว่าไม่ต้องใช้

เคยเปิดให้เขาฟังอยู่มั่นใจในตัวของดีริกเนอะ
ไม่ต้องใช้เก็บเอาไว้เผื่อได้เหยียบหลักแสน

ถ้าอย่างนั้นต้องไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง

เพลงที่สี่ครับเพลงนี้มูลค่า หกหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่สี่เพลงมาครับ
สู้ครับ
ต้องมีสักวันต้องแน่สักวัน
ท่องคำเติมฝัน
ปลอบใจรอวัน

แสนไกล วันที่ทุกอย่าง
เปิดทางให้สมดังใจถึงนานเพียงใด
หัวใจจะคอยจะทน
ขอใครสักคนยอมทนร่วมทาง
เธอที่หวัง ถึงแม้ทุกอย่างยังดูมืดมน
เพราะยังมีเงา ของเขาเข้ามาปะปน
ให้คอยกังวล ให้ทนบนทางไฟฝัน
จะรอวันนั้น รอวันที่ฝันเป็นจริง

ทำในสิ่งที่รักและคนเชื่อมัน
มีเธอเคียงข้างร่วมทางอย่างเข้าใจกัน
ไม่มีคนนั้นคอยกีดกันเหมือนอย่างวันนี้
ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน
จะเดินตามฝัน
ไม่ท้อไม่หวั่นด้วยแรงที่มี
ขอเพียงเธอรออย่าราอย่าร้างไมตรี
เป็นคู่ชีวิตในยามที่ วันนั้น
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต